ในการหล่อพระพุทธรูปหลังจากเข้าดินแก่แล้วช่างจะนำไปตากแดดเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง วัน
จนดินแก่แห้งดีแล้วจะใช้เครื่องมือในการถากให้ฐานมีความสวยงามเสมอถึงเนื้อขี้ผึ้งเห็นเป็นขอบชัดเจน
ต่อจากนั้นจึงติดปากจอกหรือช่องกลวงที่เชื่อมต่อกับชนวนสำหรับเททองลงไปในแม่พิมพ์
รวมทั้งช่างจะทำรูผุดสองรูซ้ายขวาที่ช่วยสำหรับการไล่อากาศทำให้ทองเทเต็มพื้นที่มากขึ้น
แล้วจึงใช้ดินหุ้มฐานให้มิด ตัดขอบเหลือให้เห็นแค่ปากจอก

วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน